จำได้ไหมที่คนร้ายขับรถมาจะจะขโมยของ

จำได้ ที่โดนทับอะนะ แล้ว

ทับไปทับมา ทับไป ทับมาเนี่ย จับได้แล้วจับได้แล้ว อัน เนี้ยอัน เนี้ย
นายนครินคำผลึกหรือเก่งฮะอายุสามสิบแปดปี
ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดสระบุรีจับได้ครับ
คุมตัวมาสอบสวนที่สพพระพุทธบาท
คือก่อเหตุอย่างที่ผมว่านะจะไปขโมยของร้านชำ
แล้วก็ถอยรถทับนะครับ
เจ้าของร้านจนเสียชีวิตสิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังก่อเหตุเก่งหนีหนีเอารถไปซ่อนอยู่ในป่านู่นที่
ตะบนโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนู่นนะแต่หนีไปอยู่ในป่าละเมาะเนี่ยนะครับ
ตัวเนี่ยจอดรถจอดหนีไว้แล้วตัวหนีเข้าไปอยู่ในป่าละม้อ
เจ้าหน้าที่แกะลอยตามจับได้เก่งสารภาพบอกก่อเหตุจริง
ยืมรถกระบะของอดีตพี่เขยมาก่อเหตุด้วย อืม
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปยึดรถที่ซ่อนเอาไว้อ่าแล้วจากการตรวจสอบสภาพรถ
ก็คือกระจกหน้าและกระจกด้านซ้ายแตกใช่ไหมมีรอยกระสุนปืนที่พวงมาลัย
ฝากระโปรงรถมีรอยขีดขวนคาดว่าเป็นรอยที่เกิดจากหัวเข็มขัดของผู้ตายนะครับ
รอยเกาะตอนเกาะจากนั้นนะครับตำรวจคุมตัวไปยึดรถเนี่ยนะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็แจ้งสามข้อหา ข้อหาฆ่าข้อหาพยายามลักทรัพย์ในเคหสถาน
แล้วนำตัวไปคุมขังที่โรงพักนะครับแล้วก็จะส่งฝากขังที่
จังหวัดสระบุรีในวันนี้ ครอบครัวของผู้ตายสิคุณผู้ชมน่าสงสาร
เมื่อวานนะครับนิมนต์พระนะครับไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
นายเจริญเกรดมงกุฎนะครับที่เสียชีวิตนะ
ที่ตรงนี้คือริมถนนซับครกหมู่สองตะบนนายาอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
พระสมศักดิ์จารุวังโสพระวัดซับครกเนี่ย
วางก้อนหินสี่จุดแบบนี้ฮะใครเคยเห็นไหม อ่า
จากนั้นก็นำสายสินมาผูกแต่ละจุดแต่ละจุดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อันนี้คือเรียกดวงวิญญาณ อ่าใช่ใช่นะครับ
คือบางบางรูปท่านก็ไม่ได้ทำแบบนี้ ครับ
แต่แต่รูปนี้ท่านทำแบบนี้แล้วสวดถอนอ๋อ
สวดถอนท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าคุณผู้ชมไปดูครับ ค่ะ ถอยไปตรงเนี้ย

ที่พ่อของผู้ตายสิครับนะครับคุณสำเริงเกรดมงกุฎเนี่ย
บอกเลย ใจร้าย จริง ๆนี่ นี่ พ่อบอก ใจร้าย จริงๆ มันโหดเกินไปครับ โหด เหี้ยม น่าตก
คิดจะเอาให้ตายท่าเดียวเลยให้ตายอย่างเดียวเลย
เพราะว่าทับซ้ำแบบนั้น นักข่าวถามพ่อแล้วถ้าเนี่ยเนี่ย
คนร้ายเนี่ยเขาจะมาขอเข้ามาสองไม่ต้องมา ไม่ต้องมาไม่ให้อภัยครับ